คือผมขอประท้วงท่านสวที่พูดไม่รู้ฟังเหมือนกันครับ

ผม ผมว่าท่านคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องครับ

มีบีดาท่านก็พอกับผมนะครับ

บิดาผมไปหรือเปล่าครับ เหตุการณ์นี้นะคะยืนยันได้ว่าสวทั้งสองร้อยห้าสิบคนนั้นไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนแต่เป็นเพียงไพร่พลที่คอยรับ
ใช้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้นค่ะ ขอประท้วงครับ

ไม่ได้ตั้งใจจะมาประท้วงใคร

ที่พูดมานี้นอกประเด็นเสียหายยกตัวอย่างแต่ละเรื่อง

ผมว่าเป็นสอสอที่พูดไม่รู้เรื่องที่สุด
ตั้งแต่เคยได้ยินมา ขอบคุณค่ะ โดนตัวเอง เรียนท่าน
ธานสภาที่เคารพ ดิฉัน ยาณทิชาบัวเผื่อน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดจันทบุรีเขตสามพรรคก้าวพรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะ ท่านประธานคะ
จากคำพูดของนักการเมืองท่านหนึ่งในวันที่ สิบแปด พฤศจิกา สองห้าหกหนึ่ง นะคะ
ที่บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกแบบมาเพื่อพวกเรา
ดิฉันไม่รู้หรอกค่ะว่าคำว่าพวกเราของท่านนั้น
หมายถึงใครบ้างแต่ที่ดิฉันแน่ใจก็คือว่า
ท่านไม่น่าจะนับรวมหมายถึงประชาชนเป็นพวกเราด้วยแน่
ใช่ไหมคะ ตามมาตรา สองเจ็ดสอง ของรัฐธรรมนูญ หกสิบ
ที่เขียนขึ้นโดยคณะกระบดคอสช.
จะมีอยู่พักพักหนึ่งค่ะที่ได้เสียงในสภามาก่อนการเลือกตั้งนะคะ
เพื่อรอที่จะโหวตนายกถึง สองร้อยห้าสิบ เสียงพรรค
นั่นก็คือพรรคสวค่ะ ซึ่งสวทั้งสองร้อยห้าสิบคนนั้น
ก็มีที่มาจากคณะกรรมการการสัญหาที่ถูกแต่งตั้งขึ้นโดย
คสช แถมสรรหาไปสรรหามานะคะท่านประธาน ครับ จันทิชาครับมีคนประท้วงครับ

กิติศักดิ์รัตนวราหะ สมาชิก วุฒิสภาในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ สองประเด็น ต้องขอให้
ตามข้อ สี่สิบห้า นะครับ ต้องขอให้ผู้อภิปรายนั้นถอนครับ
ประเด็นที่หนึ่ง กบฏคสช ไม่ได้กบฏนะครับ
เขาชนะ ถ้ากบฏเนี่ย ถูกประหารชีวิตไปแล้วนะ
มันไม่มีพักเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการกล่าวเท็จในที่ประชุม
ขอให้ท่านประธานให้ผู้อภิปรายถอน
ครับ ขอบพระคุณครับ ครับนางสาวยันทิชาที่ยันทิชาได้พูดคำว่ากบฏไหมฮะ
พูดค่ะ ครับถอนถอนได้ไหมครับ ท่านประธานคะ ถอนนะครับถอนนะครับ
ค่ะ งั้นดิฉัน ขอถอนคำว่ากบฏนะคะแต่ว่าขอเปลี่ยนเป็นใช้คำว่าครับ ครับ
คณะยึดอำนาจ คณะ รัฐประหารจาก ประชาชน ซึ่งซึ่งตั้งตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์ค่ะครับ ไม่เป็นไร ได้ครับได้ครับ ครับ
อีกคำหนึ่งก็คือที่วุฒิสมาชิกเป็นพรรค เขาเขาไม่ได้เป็นพรรคฮะ

นะคะยืนยันได้ว่า
สวทั้งสองร้อยห้าสิบคนนั้นไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน
แต่เป็นเพียงไพร่พลที่คอยรับใช้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้นค่ะ
วาธกรรมเผด็จการรัฐสภาที่เคยใช้กันเป็นวาธกรรมจอมปลอมค่ะ

เราก็ประท้วงที่วุฒิพูดจาอะไรที่กระทบสสซึ่งก็ไม่หนักอย่างนี้

หนูก็เรียกเขาว่าไพร่พลเนี่ยมันไม่ได้ครับ

ค่ะงั้นก็ขอเปลี่ยนเป็นใช้คำว่ากลุ่มคนค่ะท่านประธาน
ที่คอยรับใช้พลเอกประยุทธ์จันโอชา วาทกรรม
ประธานครับก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับ
กลุ่มคนที่คอยรับใช้
เราไปใช้คำที่ดูถูกเขาไปหน่อยครับ

ท่านประธานครับ ขออนุญาตนะฮะ

คำเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมกำลังอธิบายให้น้องเขาทราบอยู่
หนูเป็นคนเก่งคนหนึ่งหนูใช้คำให้เหมาะสมดีกว่า

ความหมายในการอภิปรายเราจะได้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม
แล้วก็คนก็จะเห็นด้วยกับเราในข้อเท็จจริง
ที่ผมไม่ห้ามในข้อเท็จจริงเพราะบางเรื่องเป็นข้อเท็จจริง
แต่เมื่อเราใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม

เป็นกลุ่มคนนะคะที่คอยทำงานให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
เผด็จการเผด็จการรัฐสภานะคะที่พวกท่านสวเนี่ย
ได้ชอบพูดกันนะคะ ดูเผด็จการรัฐสภาก็ไม่ได้
อะไรนะคะ ครับครับไกลไปครับ เผด็จการรัฐสภาเขาไม่ได้ อะไรนะคะ
เผด็จการรัฐสภาเหรอคะ ก็เมื่อกี้เห็นท่านสวได้ ครับก็ก็ไม่ได้
ก็พูดถึงประเด็นนี้ประเด็นนี้เหมือนกันนะคะดิฉันคิดว่าน่าจะพูดได้ค่ะ
ถ้าเราพูดในภาพรวมไม่เป็นไรครับ เราไม่ต้องการ พูดในภาพรวมค่ะท่านประธาน
แต่ว่าถ้าเรามองในแง่กลุ่มคนนะครับในแง่กลุ่มคนวุฒิเป็นประเด็จการ
ไม่ได้ว่าว่าไม่ได้ว่าว่าวุฒิเป็นพระเด็จการรัฐสภา
แต่กำลังที่จะอธิบายว่าพระเด็จการรัฐสภาเนี่ย
ที่เคยได้ใช้กันน่ะนะคะ เอ่อวันนี้ดิฉัน
ตุการณ์วันที่ ห้า มิถุนาหกสองนี่แหละค่ะ อันนี้เป็นเผด็จการรัฐ
คุณวีรกรประท้วงเชิญนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพ
ครับเราอยู่ในวาระของการขอแก้ไขรัฐธรรมนูญ
แต่ว่าการใช้คำพูดเสียดสีทั้งทั้งที่รู้อยู่ว่า
เราต้องการใช้เสียงของวุฒิสมาชิกในการแก้ไขด้วย
ดูเหมือนว่าจะมีอะไรแอบแฝงอยู่นะครับท่านประธานครับ
เหมือนกับไม่อยากให้มีการแก้ไขหรอก อยากจะลากการเมืองลงไปในท้องถนน
หรือยังไงก็ไม่ทราบหรือจากการไลฟ์สดของท่าน
ที่ท่านอยากจะให้คนที่อยู่ข้างนอก ที่ติดตามไลฟ์สดของท่านเนี่ย
ได้เห็นการทำงานของท่านอย่างชนิดที่เรียกว่ารุนแรงปะทะกับ
ฝ่ายของวุฒิสมาชิกแล้วท่านจะได้เสียงได้ประโยชน์
อันนี้ผมอยากจะให้ท่านประธานช่วยดูด้วยนะครับท่านครับ
ท่านประธาน คะ เพราะ ว่ามันมันมันดูแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่เป็นการอภิปรายเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเลยนะครับมัน
เป็นการชวนทะเลาะชวนวิวาท ท่านประธาน
ให้ท่านประธานได้กรุณาพิจารณาด้วยครับ ไม่ทราบท่านวีรกรประ
คอยเตือนอยู่คอยเตือนอยู่ตลอดเวลาเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย
ทางเรานะครับพรรคก้าวไกลเราได้ประท้วงวุฒิที่พาดพิงมา
ซึ่งความจริงพาดพิงนั้นก็ไม่รุนแรงอย่างนี้ครับแต่ผมก็ห้ามนะ
ผมก็ขอร้องที่ว่าอย่าไปเหมาเขาอย่าไปว่าเขา
ก็จบแต่ว่าของคุณจันนัทธิชาเนี่ยถือว่าแรงหน่อย
ก็คอยปรามทีละคำทีละคำอยู่ครับเพราะแนะนำ
อุยานนัทธิชานะครับพยายามใช้ถ้อยคำที่
ค่ะ ครับ ท่านประธานครับผม

ท่านประธานครับผมขอประท้วงท่านประธาน
ในฐานะที่ผมขอเรียกร้องให้ท่านประธานทำตัวเป็นกลางครับ
การพูดถึงเผด็จการรัฐสภาวาธกรรมนี้เนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครับ
แต่เป็นวาธกรรมที่ทางท่านยานิชาเนี่ยพยายามที่จะอธิบายว่า
ของจริงคืออะไรของที่ถูกเขาลวงหลอกคืออะไร
เท่านั้นเองครับท่านประธานครับ ไม่ได้กล่าวหาใคร ตะกี้นี้จบไปแล้วครับ
ครับถ้อยคำนี้ผมไม่ห้ามนะครับเพราะเพราะเดิมเนี่ยเข้าใจว่าเขาไปว่าวุฒิ
แต่ว่าน้องเขาก็อธิบายแล้วก็หมายถึงว่าระบบการเมืองที่ว่า
เผด็จการรัฐประหารนั้นในอดีตที่ว่านั้นจอมปลอม
อันนี้ก็ไม่ได้เหมาถึงหมายถึงใครครับอันนี้ก็พูดได้ครับ

ท่านครับอีกอีกอีกอีกกรณีหนึ่งครับท่านท่านวิรากรที่ประท้วงขึ้นมาสักครู่เนี่ยนะครับ
ก็เป็นการใส่ร้ายครับตามข้อบังคับข้อที่
ทำไมฮะการพูดถึงพฤติกรรมพฤติการที่เกิดขึ้นเนี่ย
จะต้องหมายว่าจะไม่อยากให้มีการแก้รัฐธรรมนูญอย่างนั้นเหรอครับ
แล้วก็ยังมีการกล่าวหาว่าจะพาคนลงถนน

ผมอยากให้ท่านถอนครับ
ไม่ต้องถอนนะครับแต่ว่ามีสิทธิ์ที่อธิบายได้ครับ

ก็ขอให้ท่านสำนึกก็แล้วกันครับ ครับเชิญนะ ค่ะท่านประธาน นั่น

ความเลวร้ายค่ะท่านประธาน
ครับเชิญครับ ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ผมเสรีสุวรรณภานนท์ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ผมก็พยายาม อดทนที่จะฟัง
คำอภิปรายของท่านสมาชิก ด้วยความสนใจ ว่าท่านเป็นคนรุ่นใหม่ ที่จะต้อง เสนอแนวคิด นำเสนอข้อมูล ให้กับสภาแห่งนี้ได้พิจารณา แต่ละถ้อยคำที่พูดออกมานั้นเนี่ย ไม่อยู่อยู่ในวาระ อยู่ในเนื้อหาที่เรากำลังพิจารณา แต่เป็นการกระทบกระเทียบเปรียบเปรย แล้วก็ยังพูดให้วุฒิสภาเสียหาย
นะครับว่าเป็น วุฒิสภาเครือญาติ นั่งร้าน นะครับแล้วก็ยัง พูดในแนวทาง หลายประโยค นะครับเพราะฉะนั้นด้วยความ
เคารพท่านประธานครับ ครับ ประโยคเหล่านี้เนี่ยนะครับ ผมก็ไม่อยากที่จะต่อล้อต่อเถียง เพราะเดี๋ยวจะหาว่าผมเป็นผู้
ใหญ่แล้วแต่ผมก็พยายามที่จะฟัง
ครับ นะครับก็ขอให้อย่าพูดผมไม่อยากให้ใช้คำว่าถอนนะถอนเดี๋ยวเขาก็พูดคำใหม่อีกอะนะครับแต่ขอร้องท่านประธาน ช่วยกำชับไม่ให้พิเสนออภิปรายในแนวทางที่ให้วุฒิสภาโดยรวมเสียหาย มิฉะนั้นแล้วอย่างอย่างที่ท่านสมาชิกครับ ครับ ท่านพูดนะครับท่านกำลังสร้าง วิธีการ ขัดแย้งกับวุ
ฒิสภา เพื่อให้วุฒิสภาเนี่ยไม่รับร่าง รัฐธรรมนูญในยติที่ท่านเสนอ แล้วก็จะโยนความผิด ทั้งๆทที่ท่านเป็นผู้ก่อ ให้เกิดปัญหาเรื่องเหล่านี้ ด้วยความ
เคารพจริงๆครับท่านประธานครับ ช่วยกำชับให้อภิปรายอยู่ในร่องในรอย อยู่ในเนื้อหาสาระที่กำลังพิจารณาด้วยครับ ขอบพระคุณครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ ที่ ท่านประธาน คะดิฉันเอ่อต้องรอท่านวินิจฉัยก่อนหรือเปล่าคะ เอ่อ ต้องขออนุญาต แนะนำนะครับว่าเราต้องพยายามหลีกเลี่ยง
การอภิปรายที่เป็นการเสียดสีถ้อยคำที่รุนแรง เราจะรู้สึกส่วนตัวเกลียดชังยังไงก็ตามนะ
แต่ว่าบังเอิญว่าในการประชุมเนี่ยมันมีข้อบังคับอยู่ครับ ประธานก็จำเป็นต้องดูแลเพื่อให้เป็นไปตามนั้น
ทีนี้ต้องขอร้อง นางสาวชาญทิชานะครับ
ขอให้อยู่ในข้อบังคับข้อที่สี่สิบห้าระมัดระวังนะครับ
คือใช้ถ้อยคำข้อเท็จจริงคือพูดข้อเท็จจริงเนี่ยผมไม่ว่าอะไรเลยครับ
บังคับเนี่ยจำเป็นต้องเตือนนะครับ
เชิญต่อเลย ขอส่งมิตรไมตรีจิตนะคะ
ขออีกแค่หนึ่งนาทีค่ะท่านประธานไปยังกลุ่มบุคคลที่เคยเลือก
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ
เอ่อวันนี้เนี่ยพวกท่านเนี่ย
ควรที่จะ มีความรับผิดชอบนะคะ
ต่อสิ่งที่ท่านทำท่านเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาบริหารประเทศทำให้
เศรษฐกิจล้มเหลวนะคะบริหารล้มเหลวนะคะ
ดังนั้นเนี่ยวันในวันพรุ่งนี้นะคะท่านประธาน ผมขอประท้วงครับ
จะจบแล้วค่ะ เชิญนะครับเชิญผู้ประท้วงเชิญ
ท่านประธานครับถึงแม้จะจบแล้วเนี่ยนะครับ ผมเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกรัฐสภา
ถึงแม้จะจบแล้วนะครับ ต้องขอประท้วงว่าจบด้วยถ้อยคำที่เสียดสี
จบด้วยถ้อยคำที่ใส่ร้าย ให้สวแม้ว่าจะไม่บอกสว.
แต่บอกกลุ่มคนที่เลือก ท่านนายมตรีมาเนี่ยนะครับ
ใช้คำว่ากลุ่มคน นะให้ออกมารับผิดชอบ นะครับ
ผมว่าสิ่งที่อภิปรายนั้นเนี่ยนะครับทำให้สวเสียหาย
เพราะเข้าใจได้ครับว่าที่พูดนั้นก็คือสว
นะครับขอให้ถอนนะครับเพราะว่ามันเสียหาย
เสรีครับ เสียหายที่เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายก เดี๋ยวครับเดี๋ยว เสรีครับ ขอโทษค่ะ
ใช้คำว่ากลุ่มคนเนี่ยเราก็อย่าไปตีความว่ามันหมายถึงสวทั้งหมดนะฮะ
คือตอนเลือกนั้นก็ต้องเสียงส่วนใหญ่ก็เป็นเสียงสอสอครับ
แต่ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงฮะ เพียงแต่เป็นทัศนะของผู้อภิปรายที่คิดอย่างนั้น
ซึ่งเราสวเราก็มีสิทธิ์ที่อธิบายได้ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ผิดไม่ผิดข้อบังคับอะไรครับ

ถ้อยคำที่พูดเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่นั้นครับ
บอกว่าให้สวออกมาแก้ปัญหาวิกฤตประเทศนะครับ
ไม่ใช่ว่าจะมาเลือกนายกแต่อย่างเดียวนะครับ

เพราะสวไม่ได้มาทำเลือกนายกอย่างเดียวนะครับ

คนฟังเนี่ยก็จะรู้สึกนะครับว่าสวนั้นเนี่ยครับ
ไม่ได้ทำอย่างอื่นนะครับ
แล้วก็พูดว่ามารับใช้มันสอดรับกันไปหมดนะครับ
ผมเนี่ยไม่อยากประท้วงแล้วครับท่านประธานครับ
เราเราก็พูดได้นะท่านเสรีครับ
พวกเราวุฒิเราก็มีสิทธิ์ที่จะพูดได้

ที่เขามารับใช้ธนทรเนี่ยพูดได้ใช่ไหมครับ
ผมห้ามก็ไม่ให้ใช้คำว่ามารับใช้พลเอกประยุทธ์แล้ว
ถ้าเราจะไปใช้คำนั้นเราก็ทำไม่ได้ครับ
ผมก็เปลี่ยนนะจากประยุทธ์เป็นธนทร
แล้วเมื่อกี้ก็บอกว่าให้สวเนี่ยนะครับ
พิจารณาเลือกนะครับ
ว่าจะคราวหน้าเนี่ยจะเลือกท่านผลเอกประยุทธ์อีกหรือไม่

ถ้าจะเลือกพลเอกประยุทธ์อีกเนี่ยครับก็คงเลือกครับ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
อย่าไปเอ่ยชื่อคนนอกครับอย่าไปเอ่ยชื่อคนนอก
เอาไว้ประเดี๋ยว ขอพิปรายจบแล้ว
เดี๋ยวผมอนุญาตให้ชี้แจงได้ครับให้ให้ตอบได้เอา
เชิญนะครับ นี้นะคะจะเป็นการโหวตแบบขานชื่อสิ่งที่สิ่งที่ทุกท่านสิ่งที่ทุกท่านได้ทำไปในวันพรุ่งนี้นะคะมันก็จะถูกบันทึกคลิป
ไม่ตรงตามเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นเงามืดนะคะ
ที่คอยติดตามพวกท่านไปตลอดนะคะ
แล้วก็มันจะไม่ต่างกับ คำพูดที่บอกว
คือทุกคนก็จะจำค่ะท่านประธานว่า
อย่างเช่นจำว่าถ้าอยากจะมีรถไฟความเร็วสูง

ไปก่อน หรือว่าบางคนก็จะจำว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้จบนะครับ ขอประท้วงครับ ครับ วันนี้ผมมา
ไม่ได้ตั้งใจจะมาประท้วงใคร แต่กลับเรียนท่านประธานครับ
ที่พูดมานี้นอกประเด็นเสียหายยกตัวอย่างแต่ละเรื่องนะครับ
ผมว่าเป็นสอสอที่พูดไม่รู้เรื่องที่สุดตั้งแต่เคยได้ยินมา
ขอบคุณค่ะ ท่านประธานห้ามไม่รู้กี่ที ก็วนกลับมาอยู่ว่าคนอื่นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ท่านเสรีฮะ
ท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ ผมขอประท้วงท่านสวที่พูดไม่รู้ฟังเหมือนกันครับ คือ
เอาอย่างนี้ครับครับ ไม่ต้อง เดี๋ยวผมอธิบายผมว่าไม่รู้เรื่องทั้ง พรรคแล้วมั้งครับเนี่ยท่านประธานผมว่าท่านคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องครับ
ครับ แก่ปูนนี้แล้วครับ ไปใหญ่เลย มีบิดาท่านก็พอๆกับผมนะครับ อ๋อบิดาผมตายไปแล้วครับ จะตายตามบิดาผมไปหรือเปล่าครับ
รีบได้นะครับ บิดาผมรอท่านอยู่ฮะ ข้างข้างในขอนะครับ ข้างในขอเอาไปข้างนอกครับ
เอาไว้ข้างนอก ข้างในนี้เราต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ ผมขอประท้วงครับเพราะผู้ประท้วงประท้วงซ้ำซากและพูดไม่รู้ฟังครับ
ครับ ผมอายุน้อยกว่าท่านเกือบยี่สิบปีอย่าให้ท่านต้องมาฟังผมสอนเลยครับ ท่านท่านได้ยินยังครับท่านประธานครับ
ผมประท้วงครับ ได้ยินครับได้ยิน ผมก็ประท้วงเช่นกันครับท่านประธานท่านได้ยินหรือยังครับ
ประเด็นที่ท่านเสรีประท้วงนั้นยังไม่เป็นประเด็นนะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงฮะ เพราะผมฟังอยู่ครับ
และสิ่งที่ผมต้องชี้แจงก็คือว่า เป็นสิทธิ์ของสมาชิกเขาจะลงมติอย่างไร
เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคาดโทษหรือไปวิจารณ์เขาล่วงหน้า และไปวัดว่าถ้าเขาลงอย่างไรแล้วถือว่า รักบ้านเมืองรักไม่รัก
อันนี้เราไม่มีสิทธิ์ฮะ เพราะฉะนั้นอย่าไปอย่าไปอภิปรายลักษณะว่าจะต้องดูว่าวันพรุ่งนี้ลงอย่างไรแสดงความ
รับผิดชอบอันนี้อันนี้ไม่ได้เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกับเรานี่แหละครับ เราก็มีสิทธิ์เหมือนกับที่เขาทำ
โหวต รับหรือไม่รับร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ก็เรียนอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะครับ เราไม่ควรที่จะไปพาดพิงเป็นการเสียดสี
ครับ จบนะครับ ครับ ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญคุณเสรีมีอะไรจะชี้แจงเชิญครับอนุญาตฮะ ครับไม่มีแล้วครับ
ท่านประธานครับขอบพระคุณครับท่านประธานพูดชัดเจนแล้วครับ ครับผม
นะครับว่าผมก็อาวุโสแต่ผมก็เสียใจเขาด้วยครับ
ที่บิดาเขาเสียชีวิตไปแล้วครับขอบพระคุณครับ เอาไปกันใหญ่ ท่านประธานครับ
ผมขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงครับ ถึงแม้ว่าบิดาผมจะเสียชีวิตไปแล้ว
แต่บิดาผมก็ยังรอรับท่านอยู่เหมือนกันครับ
ท่านประธานครับขอประท้วงครับ ทั้งพอนะครับ ยังไง

รวมทั้งผมด้วยครับวันข้างหน้า
อย่าไปเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะ

ประชาชนก็จับตามองเราอยู่ครับต้องเก็บสติกันไว้นะครับ
ครับ ต่อไปจะ เป็น ครับผมครับครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ